คุณผู้ชมคะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองบุกเข้าไปจับกลุ่มคนที่ลักลอบแอบเล่นการพนันกัน
บรรยากาศมันก็จะเป็นเหมือนเดิมที่เราเคยเล่าก็วงแตกกระโดดหนีกันไปตรงนู้นตรงนี้
หนีกันไปในป่ากกแต่เรื่องนี้มันมีไฮไลท์อยู่สองประเด็น ประเด็นเรื่องคือคนที่หนีไปในป่าทำไมฮะ
เจ้าหน้าที่คือต้องไปช่วยเพราะกลัวหนีเข้าไปเจองูเงี้ยวเขี้ยวขอเจอกับอันตรายอะไรก็ไม่รู้
อีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือไปเจอเด็กนั่งอยู่แล้วเด็กไร้เดียงสาเจ้าหน้าที่ถามว่าพ่อกับแม่เล่นไหม
เล่นตรงไหนนั่งตรงไหนเล่นพนันไหมเด็กบอกหมดเลย บอกหมดเลย บอกหมดเลยเหรอ
มา ไม่ได้ ขึ้นมา เร็วๆนอนน่ะทำตัวนอนแล้วลาปากกับพื้นน่ะแล้วก็ค่อยตายมา อะหรือตอนลงล่ะ อ้าว ฉันไม่รู้มันลงมายังไง อ้าว มา
เข้อะแล้วก็ดึงดึงย่ามา เร็ว ดึงย่าขึ้นมาสิ เร็ว คุณผู้ชม
ค่ะคือหนีเจ้าหน้าที่ กระโดดเข้าไปในป่าเป็นป่ากกแต่
พอกระโดดไปแล้วเนี่ยกลับขึ้นมาไม่ได้ มันมีน้ำด้วย
ก็ต้องร้องขอให้เจ้าหน้าที่ช่วย ก็ก็ดีแล้วล่ะ
ฮะผมว่า ให้เขาให้เขาแจ้งข้อหาดำเนินคดีปรับเปลือบอะไร
ก็ว่าไปเถอะ ยังดีกว่าค่ะนี่ไม่ดูมันอันตรายนะ
เขาบอกตอนลงไม่รู้ลงยังไงแต่ตอนขึ้นขึ้นไม่ได้
นักพนันไปหลบมองแทบไม่เห็นเลยนะเนี่ย ลงไปมันพลึบ
นี่ค่ะคือฝ่ายปกครองได้รับแจ้งว่าบ้านหลังเนี้ย
ในอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีธุยาเขาลักลอบเล่น
การพนันเจ้าหน้าที่ก็ไปกันยี่สิบกว่านายนะคะกลุ่มนักพนัน
ก็วิ่งหนีกระโดดหนีกันไปคนละทิศคนละทางคนนี้ไปแอบ
อยู่ในป่ากกแล้วมีน้องมีน้ำ ขึ้นมาไม่ได้ร้องขอความ
ช่วยเหลือ งูฉกทำยังไงใช่ไงพี่อุ๋ยเจ้าหน้าที่เขาก็เป็น
ห่วงเรื่องของความปลอดภัยก็บอกขึ้นมาขึ้นมาทำตัว
นอนเหมือนจราเข้ ให้คลานขึ้นมา ทีนี้อีก อ๋อให้คลาน
หนึ่งไฮไลท์มีหนูน้อยคนนึงค่ะ สี่ขวบ ทำไมฮะ สี่ขวบ
ก็นั่งอยู่ด้านในนี่หนูน้อยคนนี้นะคะ เอาว่ายังไง
เจ้าหน้าที่ก็เลยถามว่าหนูมาทำอะไรใคร
มาเล่นการพนันตรงนี้ไหมพ่อแม่หนูเล่นไหม นี่รองเท้า
หนูเหรอคู่ใหญ่จังเลยเนี่ย เออ พ่อแม่หนูอยู่ตรงไหน
เด็กไม่โกหกค่ะพี่อุ๋ยค่ะคุณผู้ชมค่ะเอาฟังหนูน้อย
คนนี้ค่ะ โอ้นั่งอยู่ตรงนี้เลยเสร็จ
ละกันเนี่ยนะแล้วแล้วตอนนั้น
แม่แม่กับพ่อเสียใครใครได้ใครเสีย ฮะ เสร็จ
แม่ไม่เล่น อะเล่น อ๋ออ๋อนี่เป็นไงไหนแม่คน
ไหน แม่คนไหนไปชี้ดิ หาแม่ไม่รู้

แม่ใช่คนในป่ากกหรือเปล่า ของแม่หายไปไหนไม่รู้
โอ้แต่บอกเลยแม่อยู่ตรงนี้นี่แหละ ใช่ตอนแรกแม่ไม่
เล่นแต่สุดท้ายแม่ก็เล่น ตรงนี้นี่มันวงไฮโลนะเนี่ย
ถือรองเท้าใครอะลูกน่ะ คู่เบลอเลย แต่ของพ่อหรือเปล่า
สุดท้ายเนี่ยค่ะจับนักพนันได้เจ็ดคน
พร้อมอุปกรณ์เล่นไฮโลเงินสดอีกจำนวนนึงนะคะ
ส่งตำรวจสพวังน้อยดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ

สงสัยไม่มีใครเลี้ยงลูกที่บ้านหรือยังไง